ท่านผู้ชมครับวัยรุ่นไทยสมัยนี้ดุจริงนะฮะ
ค่ะ อืมเอะอะก็ยิงกันเอะอะก็ยิงกัน
เมื่อคืนที่ปราจินบุรีบาดเจ็บไปคนหนึ่งนะครับมีเหตุการณ์ยิงกันนะครับ
ก็ถ้าไม่เขม่นกันก็มาจากเรื่องหึงห่วงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครับ
อ่าที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง บริเวณด้านหน้าที่พักสายตรวจหนองกี่
ริมถนนสายสามศูนย์สี่ขาขึ้นจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านโคกอุดมตะบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
แถวแถวหน้าร้านข้างเสาไฟฟ้าเนี่ยมีกองเลือดอยู่ที่พื้น
เพราะว่ามีคนบาดเจ็บจากการถูกยิงหนึ่งคนคือนายคันชิตอัญชุลีอายุสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนพกไม่ทราบขนาดกระสุนเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
ทางกู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล พนักงานสอบสวนสภ.กบินบุรี
ได้ นำนายคันชิตที่บาดเจ็บกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำนะครับ
โดยทางผู้เจ็บกับเพื่อนบอกว่ากลุ่มของตัวเองมีกันอยู่หกคนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
เมื่อคืนนี้ไปเล่นเกมที่ร้านเกมที่ตลาดบ้านโคกถึงเที่ยงคืนหลังจากนั้นก็ชวนกันกลับบ้าน
ก่อนจะกลับบ้านก็ไปแวะกินข้าวกันที่ร้านอาหารตามสั่งกำลังนั่งรออาหารกันอยู่
มีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันสองคันสี่คน ขี่รถผ่านไปมาหน้าร้านสองรอบ
ใช่ไหมใช่ไหม อ่าแล้วคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ อืม
ด้าเวฟสีส้มดำไม่ทราบทะเบียนก็ใช้ปืนยิงใส่มาหนึ่งนัด
ก็ถูกเข้าที่ต้นขาซ้ายของนายคันชิตจนบาดเจ็บอ่าทั้งสองคันที่มากันสี่คนเนี่ย
ละสองคนก็ขี่หลบหนีไปทางด้านทุ่งโพอำเภอนาดี
ซึ่งทางกลุ่มคนเจ็บ บอกว่าก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
ว่าทำไม คนร้ายถึงตามมายิง เพราะก่อนหน้านี้ที่ไปที่ร้านเกม
ก็ไม่มีเรื่องกับใครคนที่ตามมายิงไม่แน่ใจว่า
จะใช่กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในร้านเกมหรือเปล่าด้วยแต่ก็คุ้นหน้าอยู่
ออกมาจากร้านเกมพอดีแล้วก็มาร้านข้าวแล้วตอนนี้ พวกนั้นก็ออกมาพอดี
แล้วตอนนี้มันก็ถามว่าพอมาถึงพวกผมแล้วเพื่อนเพื่อนพวกผมอะอีกคนใครไม่รู้แหละ
ได้ยินว่าใช่ไหมใช่ไหมนี่แหละ แล้วนี่ผมก็ไม่เอะใจอะไรกัน
แล้วมันก็ขี่เลยไปพอรอบที่สามกลับมา แล้วตอนนี้ใครแหละ
พูดอะไรใส่นี่นะมั้งแล้วนี่พอเขาเลยไปได้ประมาณสามถึงสี่เมตรนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะ
แต่ตอนนี้ เขาก็ ลั่นไกออกมาเลย หันหลังกลับมายิงเลย
เหมือนขี่มาดูตัวก่อนด้วยนะครับจากการสืบสวนนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วชื่อว่านายเอนะฮะ
เพราะว่ากลุ่มผู้เสียหายเนี่ยให้ดูภาพคนร้ายทุกคนยืนยันว่านี่เลยคือรูปของนายเอ
รูปร่างทวมผิวดำแดงสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตรเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
ตอนนี้กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่แต่สาเหตุก็คาดว่ามาสองอย่างนะฮะ